แม่คุณส่งมาเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปดูปฏิทิน
วันเวลาของเราเนี่ยมันใกล้แล้วนะสัปดาห์นี้วันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้ว
จะรอช้าอยู่ทำไมพาไปดูอะไรดีอะไรเด็ดกันเลยดีกว่า
ไปเจอกับคนนี้ป้าเมาป้าเมาปากน้ำโพ ที่ ปากน้ำโพก็นครสวรรค์ไง
เอ้าใครที่เคยดูรายการของเราอยู่แล้วถ้าพูดถึงป้าเม้า
ผมว่าหลายคนน่าจะเคยรู้แต่ถ้าไม่รู้
พอพามาที่นี่ที่วัดเทพนิมิตรสว่างธรรมตำบลหนองปริง
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เอาล่ะคุณผู้ชมเขาบอกเลยว่า
วินาทีนี้ชั่วโมงนี้คุณต้องรู้จักแล้วล่ะ
ก็คือป้าเมาป้าเมาเนี่ยเป็นเซลปอยู่ที่นี่นะจะบอกให้
ดังมากเลยป้าเม้าเน็ตไอดอล
ใช่แล้วล่ะครับคือที่ผ่านมาป้าเม้าบอกว่านี่เอางี้ละกัน
ถือโอกาสเลิกดีวันเข้าพรรษาทำความสะอาดสารไอ้ไข่วัดเทพ
พร้อมกับนำของขาวของหวานน้ำแดงมาถวายให้กับไอ้ไข่เด็กวัดเทพอีกด้วย
เขาบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครเขาเคารพบูชาแล้วก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
เอางี้ไหนป้าเมาก็มาแล้วจะมาคลีนนิ่งทำความสะอาดอย่างเดียวไม่พอ
ป้าเม้าบอกจุดเลย เจ้าแม่นู่นนี่นั่นจะน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามน้ำสี่อะไรยังไงไม่จุดใช่ไหม

ป้าเมาขอจุดเอง ป้าเมาจะจุดจุดขอโชคไอ้ไข่ไง นี่ไงจุด แล้ว อะ อ๋ อ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนป้าเม้าว่าอย่างนี้
ใครไม่จุดป้าจุด มีอะไรไหมนี่แหละครับจุดไปป๊าบแกก็เอาของเล่นเสื้อผ้าชุดทหารหนังกระติกพร้อมลูกกระสุนดินปั้น
ไม่ใช่ดินปืนนะดินปั้นนะแล้วก็ของชอบไอ้ไข่มาถวายให้สมจิตสมใจกันเลยทีเดียว
ลุ้นกันแล้วกันป้าเม้าจะทำได้ไหมงวดนี้จะทำได้ไหม จะทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าแพงแพง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขา
คนละรายการไง เราน่าจะไม่ร้องถูกนะ เอาเอาคุณผู้ชมเรื่องของโชคลาภนะ
ยังไงซะดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วย ถูกต้องอัตตาหิอัตโนนาโถ